ของสภาพอากาศกันก่อนขึ้นไปที่แม่ห้องศรนะครับ
ก็มีพายุฤดูร้อนนะฮะก็ส่งผลให้ต้นไม้หักโค้นแล้วก็ล้มขวางถนนด้วยครับ
เจ้าหน้าที่หมวดการทางนะครับทางหลวงขุนยวมเร่งใช้เป็นเลื่อยโซ่ยนต์นะฮะ
ไปตัดต้นงิ้วยักษ์ที่โค้นล้มขวางถนนอยู่
ถนนสายหนึ่งศูนย์แปดระหว่างอำเภอขุนยวมแล้วก็อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
สุดท้ายก็สามารถเปิดการจราจรได้ตามปกตินะฮะ
แล้วก็โชคดีเหตุการณ์นี้ตอนที่เกิดเหตุไม่ได้มีรถผ่าน
ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บนะครับ
ส่วนที่พระนครศรีอายุทยาเกิดลมกระโชกแรง
แล้วก็จู่มีฟ้าผ่าลงมาที่เสา
ของนายบุญสองแล้วก็นางกิ่งแก้วคงวัฒนาครับ
ซึ่งก็เป็นสองสามีภรรยา
เขากำลังขับรถกลับมาจากซื้อผักที่อ่างทอง

นายบุญสองบอกว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นมีลมกระโชกแรงมาก

จังหวัดนั้นเห็นฟ้าผ่ามาใกล้
ตอนแรกเห็นฟ้าผ่ามาไกลก่อน
แล้วก็ได้ยินเสียงดังเปรี้ยงลงมาที่รถ

แต่ว่าระบบต่างในรถนั้น

แล้วก็พากันลงจากรถเพราะกลัวว่ารถนั้นจะระเบิด
แล้วก็รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือ
พอไปดูสาวอากาศโอ้โหมันมีรอยดำรอยไหม้อะครับ
ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามีฟ้าผ่าลงมา
โชคดีก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บนะฮะ

นะครับคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วยแล้วกัน